ปิดท้ายที่เจไดเครดิตชัยรินวัย สิบหก ปีกับมะปางเด็กหญิงอมิตาลัยประสูตินาวินวัย สิบสาม ปี
พี่น้องนักเทนนิสเยาวชนไทยที่เตรียมเข้าแข่งขันเทนนิสอาชีพที่ประเทศโดมินิกัน
ถูกมิจฉาชีพชาวโดมินิกันทำร้ายร่างกายแล้วใช้ปืนจี้ก่อนขโมยโทรศัพท์มือถือไป โดยนายมาวิน
ประสูตินาวินคุณพ่อของน้องเจไดและก็น้องมะปางเปิดเผยว่ามิจฉาชีพเป็นชายชาวต่างชาติสองคนได้เข้ามาใช้กำลังล็อกมือของน้องทั้งสองคนโดยเจไดถูกผู้ร้ายใช้ด้ามปืนทุบเข้าที่บริเวณศีรษะอย่างแรงจนศีรษะแตก
ส่วนน้องมะปางน้องสาวถูกล็อกแขนและมีการใช้ปืนจี้ขู่แต่ไม่ถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
จากนั้นคนร้ายได้เอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็หูฟังไปได้ก่อนจะวิ่งหายไปนะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ได้รีบแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันให้ทราบ

ตอนนี้น้องน้องทั้งสองคนรู้สึกตกใจแล้วก็หวาดกลัว
ซึ่งทางพ่อได้ให้น้องทั้งสองคนถอนตัวจากการแข่งขันและเตรียมพาเดินทางกลับ
เพื่อฟื้นฟูจิตใจและฝึกซ้อมเตรียมลุยแข่งขันต่อในปีหน้านะครับ